คุณผู้ชมค่ะเย็นวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่ข่าวน่ายินดีนะคะ
นี้เนี่ยโด่งดังมาจากละครเรื่องเพลิงบุญ

หลังจากจบละครไปน้องป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
คุณผู้ชมต้องพักรักษาตัวกันอยู่ยาวเลยนะคะ
ล่าสุดคุณแม่เปิดเผยผ่านทางอินสตาแกรม
ว่าผลตรวจไขกระดูกที่เจาะไปก่อนออกจากโรงพยาบาล
ไม่พบเซลล์มะเร็งแล้วนะคะ
แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายและคอยตรวจ
สแกนเป็นระยะเพื่อไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำ
ช่วงนี้ก็ต้องทำกายภาพไปเรื่อยนะคะ
ให้กลับมาเดินได้แล้วก็เป็นปกติแข็งแรงมากกว่านี้
แล้วก็คงจะไปโรงเรียนได้ในอนาคต

ใช่แล้วค่ะคุณแม่โพสต์ขอบคุณคุณหมอทุกท่านนะคะ
ช่วยให้พ้นภาวะวิกฤตที่น่าเป็นห่วงมาได้
ต่อจากนี้น้องต้องดูแลเรื่องของการกายภาพต่อไป
และไม่ลืมที่จะขอบคุณผู้ใหญ่ในวงการ
และแฟนคลับที่เอ็นดูรวมไปถึงส่งกำลังใจให้น้องและครอบครัวมาโดยตลอด

ก็ยังมีสีหน้าที่จำใสของน้องสกายและคุณแม่มาฝากกันด้วย
รวมไปถึงยังมีภาพความแข็งแรงของน้องเดินจับมือกับคุณแม่
เห็นน้องอดทนต่อการรักษาจนอาการดีขึ้นมากนะคะ
จะรู้เลยว่าน้องสกายเนี่ยผ่านอะไรมาค่อนข้างที่จะหนักมากนะคะ
เราเห็นตั้งแต่เริ่มมีอาการช่วงที่รักษาทำคีโมหลายครั้งมาก
จนครบแปดครั้งแล้วเนี่ยน้องก็ยังมีอาการแบบทรงสุดอยู่
จนตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแล้วไม่พบเซลล์มะเร็งด้วย

ใช่ก็ต้องแสดงความยินดีกับครอบครัวของน้องสกายด้วย
รวมไปถึงขอบคุณคุณหมอ
ไม่รู้จะพูดอะไร คือเรา เก่งมากเอาจริง
ขนาดเราอ่านข่าวน้องมาตลอดเรายังเป็นกำลังใจ

วันนี้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วเราดีใจมากเลยนะ
ดีใจแทนหมอไทยก็เก่งเห็นไหมคุณ
ใช่นะคะต้องบอกว่าวิวัฒนาการเทคโนโลยีทางการแพทย์ตอนนี้

แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีต้อนรับเย็นวันนี้เลยก็
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชม